ทีนี้ค่ะมาดูอีกหนึ่งคดีนะคะที่มีญาติของผู้เสียหายแจ้งผ่านมาทางไทยรัฐนะคะ

คดีนี้ก็เป็นคดีเรื่องของยาเสพติดเหมือนกันนะคะ
ทางญาติของผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาเป็นชาวจังหวัดเพชรบูรณ์
แต่ว่าญาติของเขาเนี่ยชื่อว่านายนิดถูกจับดำเนินคดีข้อหายาเสพติด
มียาบ้าอยู่ในครอบครอง สองพัน เมตรในพื้นที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม
เพชรชบูรณ์มหาสรคามก็มีชัยภูมิ ขอนแก่นก็ไกลกันสักสามร้อยกิโลเมตร
ทีนี้ค่ะปัญหาก็คือตำรวจเนี่ยไปจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติด อืม
แล้วขบวนการค้ายาเสพติดซัดทอดว่าติดต่อรับยาบ้ามาจากหมายเลขโทรศัพท์
หมายเลขนี้เบอร์นี้อืมตำรวจตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์นี้
ปรากฏว่าคนที่จดทะเบียนหมายเลขโทรศัพท์นี้ค่ะคือในนิดครับ
แต่ทางครอบครัวของในนิดบอกว่าเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ไม่ได้ใช้มาสองปีแล้ว
โทรศัพท์ถูกรถทับแล้วโทรศัพท์อะพังอืม
เขาก็เลยเอาโทรศัพท์เนี้ยไปทิ้งแล้วก็มีคนเก็บของเก่าอะ
เอาโทรศัพท์นี้เก็บไปเอาไปขายต่อแต่ว่าเขาก็ทิ้งไปเลยทั้งเครื่องโทรศัพท์
แล้วก็ทั้งหมายเลขโทรศัพท์ ซิมการ์ดมันคงไปด้วย
ไม่ได้ใช้มาสองปีแล้วแต่ตำรวจไปตรวจสอบว่าอ้าว
จดทะเบียนเบอร์โทรศัพท์นี้เป็นนายนิด
ก็เลยจับในนิดข้อหามียาบ้าไว้ในครอบครอง สองพัน เมตร
ทั้งทั้งที่อยู่คนละพื้นที่กันเลยแล้ววันที่ตำรวจจับกลุ่มเนี่ย
นายนิดเขาก็มีพยานหลักฐานว่าเขาอยู่ตรงไหนกับใครทีเนี้ยทางครอบครัวก็เลยบอกว่า
ร้องขอความเป็นธรรมหน่อยเพราะตอนนี้ในนิดก็ยังอยู่ในเรือนจำนะคะ
ไม่ได้รับการประกันตัวออกมาเพื่อสู้คดีด้วยนะคะ ก็คือในช่วงการฝากขัง
เช่นเดียวกันค่ะแสดงว่าจะเหมือนนายพิชิตคือตอนเนี้ย
อยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนและฝากขังไว้ในเรือนจำ ทีนี้ค่ะ
มาดูรายละเอียดที่มีการร้องเรียนเข้ามาผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะ ครับ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อคนเพชรบูรณวิเชียนบุรีร้องเรียนเข้ามาขอความช่วยเหลือบอกว่า
ญาติถูกตำรวจจับข้อหาครอบครองยาบ้ากว่า สองพัน เมตร
ในพื้นที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามรายละเอียดก็คือ
ในนิดพิจิตรอาจชาวบ้านพุน้ำร้อนตำบลยางสาวอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
อาชีพของในนิดก็คือทำไร่อยู่ในพื้นที่แถวบ้านนี่แหละ
แล้วก็เปิดร้านขายของเล็กเล็กในหมู่บ้านชาวบ้านในหมู่บ้านชาวบ้านหมู่บ้านอื่น
ตำบลอื่นก็รู้จักในนิดกันหมดในนิดเป็นคนดีชอบช่วยเหลือชาวบ้าน
จนวันที่ยี่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองมีหมายจากตำรวจจังหวัดมหาสารคามนะคะ
แจ้งมาว่าในนิดเป็นผู้ต้องหาค้ายาบ้า สองพัน เมตรจากการล่อซื้อ
แล้วหมายนี้ตำรวจบอกว่าในนิดอะขับรถหนีออกมาด้วย
แต่ทางผู้ที่ร้องเรียนเข้ามาเขาให้ข้อมูลมาว่าจริงแล้ว
ทางในนิดก็ได้เข้าพบกับตำรวจเพื่อยื่นหลักฐานทุกอย่างที่มี
พร้อมพยานว่าในนิดไม่ได้ผิดในนิดไม่ได้ทำ
วันเกิดเหตุอยู่บ้านที่จังหวัดเพชรบูรณ์ แต่เหตุการณ์มันไปเกิดที่จังหวัดมหาสารคาม ครับ
ซึ่งเอาพยานไปหมดนะคะไปยืนยันว่าวันนั้นอยู่ตรงไหนยังไง
แต่สุดท้ายตำรวจจับตัวในนิดแล้วนำไปฝากขังที่เรือนจำมหาสารคาม
และไม่ให้ประกันตัวซึ่งก็เหมือนกับกรณีของคดีแพะรังส้ม
อยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนฝากขังไว้ก่อน คือ
ที่ผมพยายามจะไล่ดูแผนที่เนี่ยก็เพื่อจะดูว่า
ถ้าเขาบอกว่าคืนนั้นเขาอยู่บ้านอืมที่เพชรชบูรณ์ค่ะ
แต่เหตุการณ์ล่อซื้อมันเกิดที่มหาสรคามอืม
พื้นที่มันห่างกันมีจังหวัดขั้นสักสองสามจังหวัด
ชบูรณเหนือตอนล่างเนี่ยไกลกันสักสามร้อยกิโลเมตร
ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมในคืนนั้นกับการขับรถอะไรต่างนานาเนี่ย
มันก็เป็นไปได้แต่เราไม่รู้นะว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง
จะถูกจะผิดยังไงแต่ว่าข้อมูลของคนที่เขาร้องขอความเป็นธรรมเนี่ย
เขาบอกมาว่าอย่างนี้ แต่เดี๋ยวมีข้อมูลจากทางตำรวจด้วยค่ะ
ตำรวจชุดจับกลุ่มเขาก็จะให้ข้อมูลในคดีนี้เหมือนกันนะคะ
ทีนี้ค่ะจากที่เราได้ข้อมูลมาจากผู้เสียหายที่ร้องเรียนเข้ามา
เฟซบุ๊กไทยรัฐแจ้งข่าวแจ้งคลิปเนี่ยนะคะเราก็เลยส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่
ไปตามข้อมูลให้เพิ่มเติมเนี่ยค่ะคุณภูริพัฒน์บุญนินใส่แจ็คเก็ตสีดำใส่แว่นกันแดดเนี่ยนะคะ
นี่นักข่าวเรานะคะก็ไปที่บ้านยางสาวอำเภอวิเชียนบุรี
ไปคุยกับครอบครัวของในนิดผู้ต้องหาที่ถูกตำรวจสพบรบือจังหวัดมหาสารคามจับนะคะ
ญาติญาติกับชาวบ้านก็มาให้กำลังใจครอบครัวในนิดค่ะเพราะทุกคนเชื่อว่าในนิดไม่ได้ทำ
ทีนี้ภรรยากับน้องสาวของในนิดเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ว่าคดีนี้เริ่มต้นก็คือคืนวันที่สามเมษายน เพื่อนบ้าน มาถามในนิดว่า
เมื่อคืนไปทำอะไรมา มีประหลัดอำเภอโทรมาบอกว่าไปส่งยาเสพติด
แต่ตอนนั้นในนิดคิดว่าเพื่อนบ้านคนนี้ล้อเล่นครับ
แซวเล่นก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่วันถัดมาตำรวจมาจริงจริง
ตำรวจโทรมาหาผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็บอกว่าในนิดถูกแจ้งความในข้อหายาเสพติด
แล้วมีหมายจับส่งไปที่บ้าน ให้ไปพบกับพนักงานสอบสวนสภ.บรบือ
ก็เลยรู้ว่ามีการล่อซื้อยาเสพติดในคืนวันที่สามเมษายนนี่แหละค่ะคืนเดียวกันเนี้ย
ผู้ต้องหาซัดทอดว่าเอายาเสพติดมาจากในนิดเพราะว่ามีข้อความทางไลน์
มีเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อกันเป็นหลักฐาน ตำรวจออกหมายจับผู้จดทะเบียนครอบครองเบอร์โทรศัพท์ที่ผู้ต้องหาคดียาเสพติดซัดทอดมา
ซึ่งผู้จดทะเบียนครอบครองเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้คือในนิดนะคะ ครับ
แต่ภรรยากับญาติที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรายืนยันว่าเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้
เลิกใช้มาสองปีแล้วเพราะโทรศัพท์พังค่ะถูกรถไถเหยียบ
พังเลยใช้การไม่ได้ก็มีรถรับซื้อของเก่ามารับซื้อของในหมู่บ้าน
ก็เลยเอาโทรศัพท์เครื่องที่ชำรุดไปแลกมา
พี่นิดเขาไปซ่อมรถ ค่ะ ซ่อมรถอยู่ที่อู่ วันที่สองซ่อมแต่ไม่เสร็จ
แต่วันที่สามซ่อมต่อ ค่ะแล้วก็มีแวบไปแวบมาไปซื้ออะไร
มาให้ช่างบางชิ้น คือตลอดเวลาสองวันที่สองวันที่สาม
ค่ะวันที่สองที่สามที่สี่ ซ่อมรถตลอด สี่ซ่อมรถ
ไม่ไม่ค่ะไม่เลยเด็ดขาดเลยค่ะ
ไปสุดก็ชัยภูมิเนอะตอนช่วงนั้นตอนช่วงนั้นขายผัก
วิ่งส่งผักก็นานหลายปีตั้งแต่ลูกแกยังไม่โตค่ะ ปีได้แล้วค่ะ
ก็นี่แหละค่ะแค่นี้ เบอร์โทรศัพท์ที่ที่ใช้ที่เขาอ้างจับกลุ่มเนี่ยนะคะ
ก็พี่นิดน่าจะใช้มาสักประมาณปีกว่าเกือบสองปีเนอะ
แล้วคราวนี้โทรศัพท์แกโดนรถไถเหยียบ หน้าจอแตกคือใช้การไม่ได้
นั่นแหละค่ะค่ะแล้วก็แกก็เก็บไว้แล้วเพราะเอิญวันนั้น
มีรถรับแรกแกก็เห็นมันชำรุดชำรุดมันก็น่าจะได้
ก็ได้กระแป๋งมาใบหนึ่งค่ะแต่แกก็ไม่ได้เอกใจว่าในโทรศัพท์
นั้นมันยังมีซิมติดไปหรือเปล่า คือเนี่ยเขาก็มีพยานยืนยันของเขาหมดนะนะ
ค่ะ เพียงแต่ว่าอันนี้มันมันให้ข้อคิดอย่างหนึ่งนะ
คุณเขียนมาสอนท่านผู้ชมทุกท่านนะเลิกใช้เบอร์โทรศัพท์เนี่ยนะ
ไม่เติมเงินรายเดือนอะไรก็แล้วแต่ถ้าอย่างนี้แจ้งแล้วมีหลักฐานเลยนะ
ค่ะแต่ทางครอบครัวของในนิดบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของ
จดทะเบียนครอบครองเบอร์โทรศัพท์
จริงแล้วสามารถตรวจสอบว่าเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ยังเปิดใช้งานอยู่ไหม
ใช้อยู่ในพื้นที่ไหนมันตรวจสอบได้ไงนึกออกไหม
แต่นี่คือพอตรวจปุ๊บแล้วเป็นเบอร์นี้ปึ้ง

ใช่จริงตรวจสอบก่อนว่าเบอร์โทรนี้ยังเปิดใช้อยู่ตรงไหนยังไง
ขยายผลเพิ่มซะหน่อยได้ไหมอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้ในฝั่งมุมของญาติของนายนิดนะ
มาไล่ดูอีกหน่อยหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
คดีนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อสามเมษายนครับ
ชุดปฏิบัติการพิเศษเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสรคาม
ส่วนที่กำลังกับทหารสังกัดกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดมหาสรคาม
แล้วก็ตำรวจสพวรบือของมหาสรคาม

แล้วก็จับกลุ่มนายชาญชัยศูนย์จันทร์
เป็นชาวอำเภอบรบือจังหวัดมหาสรคาม
พร้อมของกลางยาบ้าหนึ่งร้อยสามสิบหกเมตร
มีปืนไทยประดิษฐ์อีกหนึ่งกระบอกเงินสดอีกห้าพันบาท
นี่ฮะภาพการจับกลุ่มวันนั้นนะครับสามเมษายน
จากนั้นเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มขยายผลครับ
วางแผนล่อซื้อยาบ้าโดยให้เอายาบ้าเนี่ยไปวางไว้ที่จุดนัดหมาย
เจ้าหน้าที่บอกว่าพอถึงเวลาช่วงกลางดึกของคืนวันที่สามเมษายน
ผู้ค้ายาบ้าได้นำยาบ้าไปวางไว้ที่บริเวณเสาไฟฟ้าหลักกิโลเมตรที่หก

เจ้าหน้าที่ก็แสดงตัวเข้าจับกลุ่มแต่ว่าผู้ค้ายาเนี่ยไหวตัวทัน
อาศัยความมืดหลบหนีไปได้
จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบยาบ้า สองพัน เม็ดและยาไอซ์อีก ยี่สิบสี่ กรัม ค่ะ
ตรงนี้แหละที่เขาขยายผลกลางคืนที่เขาบอกไง
ขยายผลให้ผู้ต้องหาชาญชัยที่ถูกจับสั่งซื้อยาบ้าอีก
แล้วก็มีผู้ค้าเนี่ยมาตอนกลางดึกเอามาวางที่เสาไฟฟ้า
เจ้าหน้าที่จะไปจับอาศัยความมืดหลบหนีไปแต่ว่าได้ของกลางสองพันเมตร
กับยาไอซ์อีกยี่สิบสี่กรัม
ผู้ต้องหาที่จับกลุ่มได้บอกว่าที่สั่งซื้อแล้วก็รับยาเนี่ย
มาจากในนิดที่หลบหนีไป โดยมีข้อความและเบอร์โทรเป็นหลักฐาน ค่ะ
ตำรวจก็ไปค้นว่าเบอร์โทรนี้เป็นของใครจนทราบว่า
ในนิดนั้นเป็นคนจดทะเบียนหมายเลขนี้ก็เลยถูกออกหมายจับในที่สุด
ค่ะอันนี้เป็นข้อมูลจากทางตำรวจก็คือเป็นสำนวนที่ทางพนักงานสอบสวนทำคดีนี้นะคะ
ทีนี้พอถูกจับแล้วนะครับตอนถูกออกหมายจับแล้วญาติญาตินะ
พอรู้ว่ามีหมายจับนะเขาก็พาในนิดไปพบตำรวจที่สพบรบือที่มหาสรคาม
เพื่อมอบตัวในวันที่สิบเจ็ดเมษายน แต่ตำรวจ ก็ปล่อยตัวออกมา โดยที่ไม่ต้องประกันตัวนะ
แล้วก็นัดให้มาอีกทีนึงให้มาใหม่ยี่สิบเจ็ดเมษายน พร้อมกับให้หาพยานหลักฐานมาสู้
ว่าไม่มีความผิดเขายังไม่ได้จับเลยนะสิบเจ็ดเมษาให้ประกันออกมาไปหาหลักฐานมานะครับ
แล้วก็แจ้งด้วยว่าวงเงินประกันตัวเนี่ยประมาณห้าล้านบาท จนญาติญาติเนี่ยก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ
พานายนิดมาพบตำรวจยี่สิบเจ็ดเมษายนแล้วก็มีการสอบปากคำอะไรกันอีก
แต่สิ่งที่ญาติบอกว่าตกใจก็คือตำรวจเขียนในสำนวนว่าในนิดถูกจับกลุ่ม
ในขณะที่ตำรวจนำกำลังไปจับกลุ่มตามหมายสารที่ถนนในเขตเทศบาลบรบือ
หลังเห็นในนิดเดินเตร็ดเตรอยู่บริเวณดังกล่าว ทั้งที่ความเป็นจริงก็คือในนิดกับญาติเนี่ย
มาพร้อมกันมาหาตำรวจเพื่อให้สอบปากคำแต่ทำไมตำรวจไม่เขียนให้ตรงกับความเป็นจริง
ตัวของในนิดกับญาติก็พยายามโต้แย้งไปนะญาติก็บอกตำรวจไปนะตำรวจก็ บอกว่าเซ็นชื่อ
ก่อนเซ็นชื่อก่อนมันไม่ใช่สาระสำคัญ ในนิดก็ต้องยอมเซ็นชื่อ ค่ะ
แล้วพอเซ็นชื่อเสร็จปุ๊บ ไม่ได้ประกันตัวในชั้นศาลฮะก็เลยต้อง

อยากเรียกร้องความเป็นธรรมอะค่ะเรียกร้องความเป็นธรรมตอนนี้
ตอนนี้สภาพจิตใจแกแย่มาก แกเครียดด้วยค่ะ
เมื่อวานนี้ลูกสาวไปเยี่ยมขอยาไมเกณฑ์กับลูกคำแรกเลย
คำแรกที่เห็นหน้าคือขอยาแก้แก้ไมเกรนหน่อย แล้วแกก็ถาม
ว่า เป็นไงประกันตัวได้ไหมอะไร เขาบอกว่ายังไงให้ประกัน ใน
ในข้อความที่ในระบุในอันนี้นะคะบอกว่า
ไม่ให้ประกันตัวเพราะว่ากลัวผู้ต้องหาหลบหนี
แล้วก็เหมือนกับมีครอบครองเยอะ

เป็นผู้ช่วยพลศ ของผู้ใหญ่บ้านมา เจ็ดปี สิบเจ็ดปี
ทีนี้ค่ะญาติของในนิดตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมนะคะ
ว่าทำไมตำรวจไม่ไปตรวจสอบว่าใครเป็นคนใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ในการติดต่อซื้อขายยาเสพติดตัวจริง
เพราะวันที่ในนิดไปมอบตัวกับตำรวจที่สพบร
บือมีการตรวจสอบพิกัดปลายทางของเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะคะ
และพบว่ายังมีการใช้อยู่เลยอะค่ะ
ยังเปิดใช้อยู่เลยในพื้นที่จังหวัดศรีสเกต
แต่ทำไมตำรวจกลับเลือกที่จะออกหมายจับคนจดทะเบียนเบอร์โทรศัพท์
ทั้งที่ไม่ได้ใช้มาหลายปีแล้วว่าเป็นคนครอบครองยาเสพติดกว่า สองพัน เมตร
อันนี้ญาติของในนิดตั้งข้อสังเกตเอาไว้
แล้วก็มีการสรุปในการทำคดีของพนักงานสอบสวน
ตั้งข้อสังเกตเอาไว้สามเรื่องหลักแบบนี้นะคะ
หนึ่งก็คือการทำงานของพนักงานสอบสวนทางญาติของนายนิดตั้งข้อสังเกตว่า
หลังจากที่ฝ่ายปกครองส่งตัวในนิดผู้ต้องหาค่ะ
ส่งตัวผู้ต้องหากลุ่มแรกในการจับกลุ่มคดียาเสพติดนะแล้วก็มีของกลางให้ตำรวจดำเนินคดี
ทำไมตำรวจไม่ขยายผลไปถึงคนค้ายาเสพติดตัวจริง
กลับเลือกที่จะออกหมายจับคนจดทะเบียนเบอร์โทรศัพท์
แทนที่จะไปสืบสวนหาเส้นทางเจ้าของยาเสพติดตัวจริง
จนทำให้ในนิดต้องถูกออกหมายจับ
อันนี้ทางญาติตั้งข้อสังเกตเอาไว้ข้อแรกนะคะ
สองก็คือเรื่องของการออกหมายจับในนิด
ออกหมายจับในข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
แอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
ทั้งที่ตัวของในนิดตอนที่ถูกจับกลุ่ม
ไม่ได้ถูกจับกลุ่มพร้อมยาเสพติดตามที่ถูกแจ้งข้อหาแต่อย่างใด

มีการเขียนผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงว่าเป็นการนำกำลังไปจับกลุ่ม
ตามหมายจับที่ริมถนนในเขตเทศบาลแต่ความเป็นจริงแล้ว
ในนิด ไปหาตำรวจเอง ไปให้ปากคำกับตำรวจที่สพบรบือด้วยตัวเองไปกับญาติด้วย
ตำรวจไม่ได้เอาหมายจับไปจับริมถนนหรือว่าบุกจับตามที่ตำรวจกล่าวอ้าง
อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตสามเรื่องนะคะ
เพื่อรับเรื่องร้องเรียนจากญาติของในนิดนะคะ